มาดูเรื่องของข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรก

ศึกนอกยังไม่จบนี่ถึงคิวศึกใน

ล่าสุดเป็นคิวของกลุ่ม สิบสาม สสภาคใต้ในพรรคพลังประชารัฐ
นำโดยนายนิพันธ์สิริธรสสจังหวัดตรัง

คือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับนะคะว่าที่คนภาคใต้
สอสอที่ได้มาก็ไปให้คำมั่นสัญญา
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเลือกพักพลังประชารัฐแล้ว

เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งในสิบสามคนต้องเข้าไปนั่งในตำแหน่งบริหาร
แปลง่ายก็คือต้องได้ตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี
คือตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เค้กชิ้นมันใหญ่อะค่ะ

จะเป็นช่วยจะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ว่าไป
เอามาเถอะตำแหน่งไหนก็ได้ได้หมดนะคะ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันนะคะ
กลุ่มด้ามขวานนำโดยนายนิพนธ์สิริธรสสตรังวันนี้ สิบสาม คน
เขาจะไปเปิดที่ทำการพักสักประมาณบ่ายสามโมง
ไปประชุมกันประชุมกำหนดท่าทีว่าจะเอาไงต่อกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนมาดูนักร้องหน่อยนายศรีสุวรรณจัญญาเลยค่ะ
ก็มีมุมมองต่อที่ต่อการที่พรรคประชาธิปัตย์มีการส่งชื่อนายนิพนธ์บุญญามณี
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา

ไม่ได้เป็นสอสอที่มาจากการเลือกตั้ง
ให้ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
นี่ไงที่มันเป็นประเด็นเพราะคุณศรีสุวรรณบอกว่า
พอไปตรวจสอบประวัติของคุณนิพันธ์เนี่ยนิพนธ์เนี่ยปรากฏว่ามีประวัติกำลังถูก
ปปชตรวจสอบหลายเรื่องหลายคดีด้วยกัน
ภาพลักษณ์แบบนี้มันจะทำให้คอรมอพลเอกประยุทธ์
ซึ่งเป็นรัฐบาลชุดที่สองไม่สง่างามหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจไปยื่นข้อมูลให้กับนายกได้รับทราบ

เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะนายกจะว่าไงนะ นะฮะทางด้านของ
ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
กล่าวถึงกรณีที่มีชื่ออยู่ในโผล่ของคอรมอลชุดใหม่ในตำแหน่งเดิม
บอกว่าพูดจริงแล้วนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้มีการพูดเต็มปากนะ
ขอให้นายกใช้เวลาในการพิจารณาตามความเหมาะสมซะก่อน

เพราะว่าต้องหามรือกับพักร่วมรัฐบาลต่างด้วย
ตอนนี้อย่างที่บอกว่ายังแบ่งเค้กกันไม่เสร็จสับนะฮะ

และหากถามถึงความพร้อมพลเอกอนุพงศ์บอกว่า

เอาเป็นว่ารอนายกดีกว่านะ
เชื่อมั่นบุคคลที่จะเป็นรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงมหาดไทยว่า
พักต่างก็คงพิจารณาบุคคลที่ทำงานได้ต้องมาทำงานแน่นอน
โดยร่วมมือกันทำงานตอบสนองให้ประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก
จะมีการกระจายรายได้ให้มากขึ้นนะฮะ
แล้วก็มีรายงานจากภักดิ์พลังประชารัฐแจ้งมาบอกว่าแก่นำของพักนั้น
ได้รับทราบข้อเรียกร้องของนายดำรงพิเดชนะหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยแล้ว
แต่ก็ยืนยันนะว่าโคต้าของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น
ยังคงเป็นของพรรคชาติไทยพัฒนานะฮะและ
ก่อนหน้านี้ก็เคยได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับนายดำรงเข้าไปรับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
แต่ว่านายดำรงนั้นเห็นว่านโยบายของพักรักผืนป่านั้นไม่ตรงกันกับพักชาติไทยพัฒนา
ดาห์หน้าพร้อมเชื่อว่าสองเสียงของพรรครักผืนป่านั้นจะยังคงอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
เพราะดำรงเขาเคยบอกว่าถ้าไม่ให้เขานะเดี๋ยวจะออกไปเป็นฝ่ายค้านนะ
มีการขู่ไว้แบบนี้นะครับ
ซึ่งนายดำรงเองก็ยอมรับกับไทยรัฐทีวีเลยนะคะว่าหลังจากที่แถลงข่าวไปแล้วเนี่ย
ก็มีโทรศัพท์จากคนในพักพลังประชารัฐโทรเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะ
ยื่นข้อเสนอให้สารพัดสารเพเลยนะ
แต่เขาก็ย้ำจุดยืนเดิมค่ะว่าถ้าให้ไปทำงานในฐานะพักร่วมรัฐบาล
ไม่ขอรับตำแหน่งอะไรและพร้อมจะออกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระค่ะ
ซึ่งเชื่อเลยนะว่าถ้าหากเสียงฝั่งรัฐบาลหายไปสองเสียงเนี่ย
โอ้ลำบากนะเวลารวมเสียงกัน
ตอนที่มีมานี่ก็ปริ่มจะแย่แล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าที่เรียกร้องนี้ไม่ได้อยากจะเป็นรัฐมนตรีนะ
แต่อยากเข้าไปทำงานในกระทรวงทรัพย์
จะมีส่วนเข้าไปผลักดันเรื่องป่าแก้ปัญหาส่วนรวมให้ชาติบ้านเมืองเท่านั้น
ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วเขาจะทำอะไรได้
แล้วเขาจะร่วมกับพลังประชารัฐทำไม
เขาบอกขอให้เวลาพักพลังประชารัฐจนถึงทูลกล้าทูลกระหม่อมรายชื่อคอรมอก็แล้วกัน
คือเขาบอกว่าเขาอยากทำงานในกระทรวงทรัพย์
แต่ถ้ากระทรวงทรัพย์ไปอยู่ของพักชาติไทยพัฒนา

เขาพูดเลยนะว่าให้ไปนั่งเป็นหุ่นนั่งเฉยอย่างนี้
คุณทำไหมล่ะมันทำไม่ได้ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งกระแสข่าวค่ะที่ว่าพักพลังท้องถิ่นไทย
ที่มีสอสออยู่ในมือสามเสียงแต่ไม่ได้รับตำแหน่งอะไรเลยเนี่ยนะ
มีข่าวออกมาอีกเหมือนกันว่าจะจับมือไปเป็นฝ่ายค้านอิสระกับนายดำรง
เรื่องนี้นายชัชวัลคงอุดมหัวหน้าพักออกมาปฏิเสธเลยค่ะ
ยืนยันเลยว่าพักไม่ได้มีเรื่องต่อรองขอตำแหน่งอะไรกับใครเขาหรอก
ส่วนตัวก็ย้ำแล้วว่าอยากให้ประเทศเดินหน้า
วันนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องตำหน่งตำแหน่งอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ
ทีนี้มาดูพักภูมิใจไทยกันหน่อยนะ
เขาบอกว่าของเขาลงตัวแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หัวหน้าพักก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่าวันนี้เนี่ย
จะส่งรายชื่อรัฐมนตรีในส่วนของโคต้าของพัก
พักภูมิใจไทยให้กับนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพิจารณา
ในส่วนที่เป็นปัญหาก็คือกรณีคุณชาดาไทเศษ
อดีตเป็นสอสอของพัก
แล้วก็เป็นสอสอที่จังหวัดอุทัยธานี

กระทั่งถูกส่งตีกลับให้มาแก้ไข
ทางพักก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้โคต้าคุณชาดา
เป็นคนเสนอรายชื่อคนที่เหมาะสมมาแทน
ล่าสุดมีรายงานข่าวบอกว่าคุณชาดาอาจจะส่งน้องสาว
ก็คือคุณมนัญญาไทยเศษไปเป็นในส่วนของรัฐมนตรี

ส่วนกรกตค่ะได้มีการเผยแพร่รายงาน
เกณฑ์ชีวัตรความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบาย
ของพักการเมืองทั้งหมด ยี่สิบสอง พักการเมือง
ในส่วนของพักพลังประชารัฐมีสามนโยบาย

มีสามนโยบายที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริตคือ
นโยบายมารดาประชารัฐ นโยบายเกษตร สี่จุดศูนย์
นโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ของพักภูมิใจไทยค่ะมีความเสี่ยงรวมทั้งหมด ห้า นโยบาย
คือนโยบายกัญชาเสรีนโยบายตั้งกองทุนข้าว
นโยบายทวงคืนกำไรให้ชาวสวนปาม
และนโยบายยกระดับอสมค่ะ
มาดูในส่วนของพักชาติไทยพัฒนากันหน่อยนะคะ
มีความเสี่ยงทั้งสิ้นห้านโยบายด้วยกัน
เช่นนโยบายการเกษตรทันสมัยมีเงินใช้ทุกครัวเรือน
นโยบายได้ในสิ่งที่ใช้ได้ในสิ่งที่เรียน
นโยบายเพิ่มงบอปท.
นโยบายสร้างสุขภาพเชิงป้องกันการหาหมอไม่รอนาน
นโยบายทำเที่ยวไทยให้ยั่งยืน ฟื้นคืนสมดุลให้ทุกภาคส่วน
นี่ก็เป็นการเปิดเผยจากกรกตนะคะ